ซึ่งพี่หม่ำเองพี่หม่ำจกมกของเราเนี่ยก็กระทบด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถึงขั้นที่ว่าภรรยาพี่มดเนี่ยติดป้ายห้ามคนนอกเข้าบ้าน

ต้องป้องกันโควิดสิบเก้านั่นเองนะคะ
แล้วตัวพี่หม่ำเองก็ระมัดระวังใช้ชีวิตอยู่สองที่

ที่ไทยรัฐกับที่บ้านเท่านั้นไม่ได้ไปไหนนะคะ
ที่ตอนแรกจะฉายเดือนมีนาคม
หม่ำก็ขอประกาศเลื่อนออกไปช่วงปลายปีก่อนนะคะ
ตอนนี้ขอส่งใจให้คนไทยสู้โควิดสิบเก้า
อยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาติกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมหม่ำครับก็ไปไสมาไสกะละ

กันเด้อครับล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ด้วยเจลด้วยยังไงให้เรียบร้อยเด้อครับเด้อเป็นห่วงทุกคนเลยนะครับหลักกับบ่จำเป็นอย่าไปใส่ครับอยู่ในบ้านนะครับเด้อ เป็นห่วงอีหลีด้วยความปรารถนาดีจากคนยโสครับที่ซื้อหม่ำ จกมกครับชื่อจริงเพชรท้ายว่องคำเหลา สวัสดีครับ เชื่อพี่หม่ำเถอะอยู่บ้านแล้ว จะปลอดภัยนะคะ ค่ะ
ก็ไม่มีให้ดูเพราะว่าหนังภาพยนตร์แทบทุกเรื่องเนี่ย

อย่างของพี่พศอานนท์เลื่อนแล้วนะคะ

ให้ทุกคนอยู่ที่บ้านกันก่อนจะได้ปลอดเชื้อนะ
ไม่ใช่แค่เมืองไทยเลื่อนหนังเมืองนงเมืองนอกสุด

ถ้าอยากดูความบันเทิงก็เปิดไทยรัฐทีวีค่ะ
ดูได้ตลอดทั้งวัน ถูกต้องค่ะคุณ